มาดูเหตุนี้กันก่อนฮะตำรวจบุกรวบคนร้าย
เจ้าของฉายาคนนี้คือแม็กซ์จ้าห่ม

เขาซ่อนตัวอยู่ที่บ้านพักครับหลังก่อเหตุอะไรรู้ไหมฮะ
ปั่นจักรยานเข้าไปขโมยรถกระบะ
เอาจักรยานตัวเองไปแลกกับรถกระบะเลยนะ แล้วไปขโมยในหอพักนะครับเออ
หมอบลงไปให้หมอบไปนอนลงไปนอนลงไปนอนลงไปนอนลงไป อยู่กี่

ของคนอื่นมานะฮะคุณผู้ชมฮะนี่คือปฏิบัติการของตำรวจกองบังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดลำพูนนะครับพร้อมอาวุธครบมือเลย
บุกเข้าไปจับกลุ่มตัวแม็กซ์แจ้ห่มหรือว่านายอดนุสร
ผลประโยชน์นะฮะนี่จับได้ที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านเอื้ออาทร
ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับโดยจู่โจมเข้าปิดล้อมไว้ทุกด้าน
แล้วก็ตำรวจก็ตะโกนแล้วฮะบอกอยู่กี่คน
อยู่กี่คนมอบนะฮะแล้วก็เข้าไป
ควบคุมตัวได้ขณะที่กำลังนอนพักผ่อนอยู่ในบ้านนะครับ
สำหรับคดีนี้ผู้เสียหายก็คือน้องมิ้นน้องมิ้นอายุยี่สิบเจ็ดปี
เจ้าของรถกระบะที่ถูกนายแม็กซ์ขโมยไป
เล่าให้ฟังแบบนี้ครับเมื่อวันที่ สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานเข้ามาในหอพักที่เธอเช่าอยู่
จากนั้นเดินมาเปิดประตูรั้วแล้วก็ขับรถกระบะของเธอออกไปหน้าตาเฉยเลย
นี่ตอนเข้ามา เข้ามาด้วยรถจักรยาน ออกไปนี่เอารถใหญ่ของเขาไปเลยนะ ค่ะ โอ้โห
ปกติเคยได้ยินแต่รถแลกเงินอันนี้รถแลกรถ
ใช่ฮะจักรยานแลกกระบะแบบนี้นะครับแต่แลกแบบนี้มันผิดกฎหมายนะ

เรื่องต้นแม็กซ์สาภาพแบบนี้ผมก่อเหตุจริงครับ
ไม่ต้องสาภาพมีหลักฐานชัดเจนนะครับ
อ้างว่าผมจะกลับไปเอาถังแก๊สที่หอพัก
เพราะก่อนหน้านี้ผมก็เคยเช่าห้องอยู่ห้องข้างห้องพักของน้องมิ้นท์นี่แหละฮะ
แต่พอเข้าไปเพราะว่าน้องมิ้นไม่ได้ล็อกกุญแจ

แล้วไปเจออะไรรู้ไหมฮะไปเจอรถกระบะ
ก็เลยลองเอามาสตาร์ทดูเอ้าสตาร์ทติดจริงนะฮะก็เลยนำรถกระบะออกมาแล้วไปขายให้กับกลุ่มรับจำนำรถ

ห้องไม่ได้ล็อกเอาไปมาลองเอากุญแจไปสตาร์ทดีกว่า
แล้วก็ลองเอาไปขายขายได้จริงคุณ

ต้องลองสิครับเพราะว่าผิดนี่คุณ

เพราะว่ามีหมายจับค้างเก่าของศาลจังหวัดเชียงใหม่
คดีช่อกงและคดีผิดพรบคอมด้วยนะครับ
แล้วก็ครั้งนี้ก็โดนแจ้งข้อหารักทรัพย์ไปนะครับ

ตำรวจไปพบฮะจอดทิ้งไว้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ

แต่ทีนี้ต้องหาอีกนะว่าใครที่รับซื้อรถคันนี้ไป
ผิดกฎหมายเพราะรู้ว่าผิดกฎหมายก็ไปจอดทิ้งไว้ไง
คือมันจะเป็นรับซื้อของโจรหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะคะ